ทลายแก๊งอุ้มบุญคุณผู้ชมค่ะ
มันคัมแบ็คกลับมาอีกแล้วนะคะ
ก่อนหน้านี้เราพยายามปราบปรามกันไปแล้วออกกฎหมาย
เพื่อที่จะควบคุมเรื่องของการอุ้มบุญแบบผิดกฎหมายในปี สองพันห้า
นี่ล่าสุดค่ะตำรวจกว่าสองร้อยนาย
นำโดยพลตำรวจตรีต่อศักดิ์สุขวิมล

แล้วก็ผู้การปคมลงพื้นที่ไปเปิดขบวนการกวาดล้าง

คราวนี้ค่ะมีชาวจีนเป็นนายทุนใหญ่เลยนะ
แทร่งมาเปิดบริษัทคือขายเครื่องมือทางการแพทย์
รับปรึกษาคนที่มีลูกยาก
สุดท้ายแล้วมันกลายเป็นขบวนการนี้
แล้วหาช่องว่างทางกฎหมายเพื่อที่จะทำผิด
เมื่อก่อนรับจ้างหญิงไทยให้อุ้มบุญแล้วก็คลอดในไทย
แต่นี่ไม่ค่ะเปลี่ยนเปลี่ยนค่ะให้หญิงไทยเนี่ยอุ้มท้องในไทยถูกไหม
แล้วไปคลอดที่ต่างประเทศไปคลอดที่จีน
นี่กลายเป็นภาพปฏิบัติการเหล่านี้นะคะ
และวินาทีที่รองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
พลตำรวจตรีต่อศักดิ์สุขวิมลเข้าไป
คุณเห็นภาพไหมเมื่อสักครู่อินโทรเข้ามา
นั่นในมือของท่านอุ้มเด็กน้อยวัยยี่สิบวันออกมาคุณ
เกิดจากการอุ้มบุญ ใช่ค่ะ
แล้วเกิดมาเด็กก็ไม่รู้ว่าใครเป็นพ่อเป็นแม่
แล้วไปอยู่ไหนยังไงนะคะหลังจากที่โตแล้วเนี่ย
ภาพนี้คุณเป็นภาพที่ชาวเน็ตแชร์กันเยอะมาก
แล้วสะเทือนใจมากสะเทือนจิตสะเทือนใจมาก
นี่รองต่อนะรองต่อพี่นักข่าวเรียกแบบนี้
ก็คือพลตำรวจตรีต่อศักดิ์สุขวิมลนะคะรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
เป็นคนอุ้มเด็กลงมานะคะ
พร้อมด้วยพลตำรวจตรีวรวัตรวัดนครบัญชา
ผู้บัญชาการผู้บังคับการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์
นำกำลังตำรวจและเจ้าหน้าที่กว่าสองร้อยนาย
เมื่อวานนี้ไปเปิดปฏิบัติการทลายเครือข่ายอุ้มบุญข้ามชาติ
โดยมีการตรวจค้นในพื้นที่รวมสิบจุด
ทั้งในพื้นที่กรุงเทพมหานครปริมณฑล
และเพื่อ ตัดวงจรขบวนการรับจ้างตั้งครรภ์หรืออุ้มบุญ
จุดตรวจค้นสำคัญเมื่อวานเนี่ยคุณผู้ชมอยู่ที่บ้านหรู
สองหลังภายในซอยนาคนิวาสสามสิบเจ็ดย่านลาดพร้าว
โดยสามารถคุมตัวผู้ต้องหาได้สองคนเป็นชาวจีนทั้งผัวทั้งเมียเลย

ซึ่งเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับร่วมกันก่ออาทยากรรมข้ามชาติ
และชักชวนหญิงสาวร่วมกันดำเนินการ
ให้มีการตั้งคันหรือประโยชน์ทางการค้าก็คืออุ้มบุญนั่นแหละ
ซึ่งการตรวจค้นจุดนี้นะคะนอกจากจะพบตัวผู้ต้องหาแล้ว
อย่างที่บอกไปพบหนูน้อยวัยยี่สิบวันอยู่ในบ้านด้วย
สำหรับที่มาของปฏิบัติการกวาดล้างขบวนการอุ้มบุญนะคะ
ผู้การปคมบอกว่าคือการตรวจค้นในวันนี้
เพราะตำรวจเขาไปได้รับเบาะแสมาว่าตั้งแต่เดือนพฤษภาคมปีหก
คือปีที่แล้วแล้วว่ามีขบวนการรับจ้างอุ้มบุญอย่างผิดกฎหมาย
มันทำมาอย่างต่อเนื่องทำแบบลับ
จนกระทั่งตำรวจเข้าไปสืบสวนเชิงลึกพบว่าเฮ้ยมันมีอยู่จริง
แล้วคุณขาทำเป็นขบวนการใหญ่มาก
นายทุนเป็นชาวจีนเป็นหัวหน้าขบวนการ
เดี๋ยวฟังเสียงผู้การปคมเล่าเรื่องนี้หน่อยนะคะ
กระบวนการนี้จริงแล้วมันเริ่มกระบวนการตั้งแต่ปีห้าห้าห้าหกมา
ดำเนินการเรื่อยมาจนกฎหมายอุ้มบุญเราออกปีห้าแปด
พอปีห้าแปด ผู้ต้องหาเองก็เปลี่ยนแผนทศกรรม
จาก ฝังตัวอ่อนในไทยคลอดในไทย
ก็เปลี่ยนเป็นฝั่งตัวอ่อนจากประเทศใกล้เคียงนะครับ

ก็เป็นกระบวนการที่กลุ่มนี้ได้ดำเนินการตั้งแต่ปีห้าห้าหก
ต้องสืบสวนต่อไปนะครับซึ่งซึ่งเรื่องนี้ทางทางท่านรองต่อศักดิ์เอง
ก็จะประสานนะครับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เพื่อประสานทางจีนนะครับเพื่อเพื่อพิสูจน์ทราบ
ก่อนว่าเด็กพวกนี้เอาไปทำอะไร
กระบวนการ เนี่ยจริงๆแล้วมันเริ่มกระบวนการตั้งแต่ปีห้า อืม
ก็ต้องพิสูจน์ทราบนะคะว่าเด็กพวกนี้ที่เกิดจากการอุ้มบุญเอาไปทำอะไร
ถามว่าตำรวจปคมเข้ามาเกี่ยวอะไร

ทีนี้พอสืบสวนลงไปในเชิงลึกคุณผู้ชม
ทราบว่ากลุ่มนายทุนซึ่งเป็นชาวจีน
ได้มีการเปิดบริษัทบังหน้าขายอุปกรณ์ทางการแพทย์
ทำทีเป็นรับปรึกษาปัญหาการมีบุตรยาก
แล้วที่สุดแล้วก็ว่าจ้างให้กลุ่มนายหน้าค่ะ
ซึ่งส่วนใหญ่เป็นคนไทยไปจัดหาหญิงไทยมารับจ้างตั้งคัน
แล้วหญิงไทยเนี่ยต้องเป็นคนที่เคยมีลูกมาก่อนนะ
โดยได้รับค่าจ้างตั้งแต่ สามแสน ถึง สี่แสนห้าหมื่น บาทก็เยอะอยู่นะ
ทีนี้สถิติคุณผู้ชมดูตามกราฟิกหน้าจอเลยนะคะ
สถิติตั้งแต่ปีห้าห้าถึงปีหกสามเนี่ยพบว่ามีหญิงสาวชาวไทย
เข้ามาสู่ขบวนการอุ้มบุญไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยคน
โอ้โหคาดว่าน่าจะมีเด็กที่เกิดจากอุ้มบุญ
แล้วถูกนำตัวออกนอกประเทศไม่ต่ำกว่าห้าสิบคน
สำหรับปฏิบัติการครั้งนี้นะคะ
ตำรวจยังสามารถตรวจยึดทรัพย์สินได้กว่าหนึ่งร้อยล้านบาท
แล้วก็เชิญตัวแม่อุ้มบุญซึ่งเป็นชาวไทยกว่า สิบห้า ราย
มาสอบปากคำแล้วบอกว่าหลังจากนี้จะขยายผลต่อ
สาวไปถึงตัวใหญ่อันนี้ประสิวประสร้อย
ต้องสาวไปถึงตัวใหญ่นายหน้าแพทย์
โดยเฉพาะหมอคนที่เกี่ยวข้องนะ
ไม่ได้เลยนะผิดจัญญาบันแพทย์ด้วย
ใช่ค่ะและที่จะต้องมากวาดล้างแบบนี้นะคะ
เพราะว่าไม่ทราบถึงวัตถุประสงค์จริงของกระบวนการเครือข่ายนี้นะคะ

ถ้าสมมุติเอาไปขายในตลาดขายอวัยวะล่ะ
ให้เด็กคนนึงเกิดขึ้นมาแล้วควักทานโทษนะคะ
เอาอวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่งเอาไปขาย